หลังจากที่หลวงตาบุญชื่นพระนักวิปัสนากรรมฐานเดินทุดง
เพื่อปฏิบัติธรรมในภาคตะวันออกเนี่ยนะคะ
วันนี้หลวงตาทุดงจากสระแก้วเข้าเขตจังหวัดบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วค่ะ

ขอความสวัสดีทั้งหลาย
สิ้นเสียงให้พรของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธอายุเจ็ดสิบสองปี
ญาติโยมนับร้อยคนที่เดินทางมาทำบุญเต็มสาลา
ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าพุทธชยันตีอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว
ต่างเปล่งเสียงสาธุอย่างพร้อมเพียงกัน
แรงศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อพระนักวิปัสสนากรรมฐานรูปนี้
ทำให้สาลาที่เคยดูโอโถงเล็กลงถนัดตา
หลังชั้นพระทหารเช้าหลวงตาบุญชื่นกราบลาเจ้าอาวาส
ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ให้แวะพักหนึ่งคืน
ระหว่างจาริกปฏิบัติธรรมในภาคตะวันออก
ก่อนจะบ่ายหน้าจากจังหวัดสะแก้ว
มุ่งหน้าสู่อำเภอนนดินแดงจังหวัดบุรีรำ
ระหว่างทางยังคงมีชาวบ้านทุกเพศทุกวัย
ออกมานั่งรอกราบหลวงตาอยู่ข้างทางจำนวนมาก
พระสงฆ์ตามวัดในเส้นทางจาริกผ่าน
ที่ทราบข่าวออกมารอถวายน้ำ
และร่วมอนุโมทนาในปฏิปทาของหลวงตาในครั้งนี้

ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว
กับอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำ
ที่มีความลาดชันและเป็นถนนสองเลนสวน

นำเครื่องเป่าลมมาไล่เศษก้อนหินเล็ก
และเศษวัสดุต่างออกจากถนน
ป้องกันหลวงตาเหยียบได้รับบาดเจ็บ
มองเห็นในโทรทัศน์มาแต่ทั้งนู้นมาแต่ทั้งภาคใต้นู้นนะ
ดูเห็นมีโทรทัศน์เขาในโทรทัศน์

เป็นยังไงรู้สึกยังไงครับที่วันนี้ได้มาไหว้
สบายใจดีจ้ะอยากให้หายเจ็บหายป่วย
อยากเห็นหน้าเห็นตาเวิร์น

หลวงตาบุญชื่นใช้เวลาเดินจากศูนย์ปฏิ
ธรรมสวนป่าพุทธชะยันตีอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว
นานกว่า แปด ชั่วโมง ก็มาถึงวัดป่าสัทธาธรรม
อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำที่จะแวะพักจำวัดในคืนนี้
รวมระยะทาง ยี่สิบแปด กิโลเมตร
หลวงตาบุญชื่นยอมรับว่าวันนี้อากาศร้อนจัด
จึงต้องแวะพักเป็นระยะที่ผ่านมาเคยเดินระยะทางไกลสุดในหนึ่งวัน
กิโลเมตรโดยใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมง
และยืนยันว่าเมื่อตั้งปฏิปทาจาริกปฏิบัติธรรมเอาไว้แล้ว
ต้องละกิเลสและไม่ยึดมั่นถือมั่น
ตาเราจะไปยึดมั่นถือมั่นในมัน เราพยายามละตัวนี้ ละตัวนี้ให้ได้ อย่าไปยึดมั่นถือมั่น แต่ทุกวันนี้แต่คนเรา คิดว่าเป็นอัตตาเป็นตัวตน
เขาเลยยึดมั่นถือมั่นว่าคือเป็นกูอยู่เรื่อยเนอะ
หลานมาตีหลังแป๊ะหน่อยเดี๋ยวก็จะมาตีกู
คนอื่นมาเหยียบเท้าก็ยังมาเหยียบเท้ากู
คืนนี้หลวงตาบุญชื่นจะพักที่วัดป่าสัทธาธรรม
ก่อนจะออกจาริกต่อมุ่งหน้าสู่อำเภอโนนสูง
อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรำในวันพรุ่งนี้